อีกหนึ่งเมนูอยากจะแนะนำก็คือก๋วยเตี๋ยวโบราณสูตรน้ำแดง
อ่ามันเป็นยังไงอร่อยแค่ไหนไปดูกันค่ะ
มาเลยร้านนี้อาจจะดูธรรมดานะคะ
แต่บอกเลยว่าก๋วยเตี๋ยวเขาเนี่ยอร่อยเด็ดใครกินก็ต้องติดใจค่ะ

ใช่เป็นสูตรดั้งเดิมตำนานความอร่อยกว่าห้าสิบปี
ไปดูเส้น เส้นก่อนเลยเนี่ยลักษณะเส้นนะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กจะว่าเส้นเล็กก็ไม่ใช่เส้นใหญ่ก็ไม่เชิงแต่พอได้มาแล้วปุ๊บอะยังไงต่อเริ่มค่ะเริ่มกระบวนการทำก๋วยเตี๋ยวโบราณน้ำแดงกันเลยนะคะร้านนี้คือร้านกะบุษยาดาแลหมันค่ะอยู่ที่ตำบลควนสตออำเภอควนโดนจังหวัดสตูล อ่า เก่าแก่ขนาดว่าสืบทอดการทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจากรุ่นสู่รุ่นขายมากว่าห้าสิบปี
จะเป็นลักษณะเส้นไม่ใหญ่ไม่เล็ก นะคะ อ๋อนี่นี่นี่ เขาบอกว่าเป็นสูตร อะไรนะคะ

สูตรดั้งเดิม สบายใจไหม สบายใจแล้วสบายใจแล้วแหละพอแล้วแหละ จบข่าวนี้เลยได้ไหมปิดรายการเลยได้ไหมอยากจะเดินออกไปแล้ว คุณผู้ชมเขาอยากหาทานก็บอกพิกัดเขาก่อนสิคุณจะรีบมาอะไรยังไง ไม่น่าพูดแต่แรกแล้วเอาร้านนี้คุณผู้ชมเขาจะขายขายวันไหนบ้างขายเฉพาะเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะขายเฉพาะเส้นก๋วยเตี๋ยว สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัม ผมอาย เส้นก๋วยเตี๋ยวเขาก็
เขาก็ขายถ้วยหนึ่งสี่สิบบาทนะคะส่วนวันพุธเนี่ยเขาจะไปขายที่ตลาดนัดควรโดน
ละสามสิบถึงสี่สิบกิโลกรัมถ้วยละห้าสิบบาทนะคะ
ใครที่อยากจะไปริมลองก๋วยเตี๋ยโบราณน้ำแดงเนี่ยนะคะ
บอกเลยว่าไปให้ถูกวันเพราะเขาเปิดเฉพาะวันอังคารเท่านั้น
เฉพาะอังคารเหรอ สัปดาห์หนึ่งกินได้วันเดียววันอังคารนะคะ
เดี๋ยวนะเปิดเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
สัปดาห์หนึ่งขายวันเดียว อ่าเพราะเขาไปขายที่ตลาดอื่นอื่น
ไม่บ้านนะคะคุณ แบบดั้งเดิม และเป็นรสชาติแบบ โอ้ ดั้งเดิม
โอเค จดเบอร์โทรเอาไว้นะคะไปลองลิ้มลองดูค่ะ
ร้านกะบุษยาดาแลหมันที่จังหวัดสตูนค่ะ